ตัวแทนนักธุรกิจรวมทั้งนักวิชาการด้านอุตสาหกรรมยานยนต์เห็นตรงกันนะครับว่า
การเข้ามาของรถยนต์ไฟฟ้าจะส่งผลกระทบอย่างมากกับอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยครับ
ในเวทีสัมมนาเรื่องผลกระทบยานยนต์เทคโนโลยีอุบัติใหม่ครับ
นายจุลเทพขจรชัยกุลผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีและวัสดุแห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกล่าวนะครับว่า
ตลาดรถยนต์ไฟฟ้านั้นจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภาคการผลิตรถยนต์ และก็ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทย
แม้ว่าตัวถังและชิ้นส่วนภายนอกของรถจะเหมือนเดิม แต่ว่าชิ้นส่วนภายในแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ โดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่ การเข้ามาของรถยนต์ไฟฟ้าอาจทำให้ผู้เล่นในตลาดนั้นเปลี่ยนหน้าครับ หากผู้เล่นเดิมไม่ปรับตัวด้านการวิจัยรวมทั้งเรื่องของการค้นคว้าใหม่ๆ เพื่อพัฒนาชิ้นส่วนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า นายนิจจันทระ
มังคศรีที่ปรึกษากรรมการบริษัทบางจากปิโตรเลียมระบุว่า อัตราการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้ามาเร็วกว่าที่หลายคนคาดการไว้ เนื่องจากว่าราคาของแบตเตอรี่ถูกลงทำให้ราคารถยนต์ถูกลง
ขณะที่กระแสสีเขียวในผู้บริโภคกำลังเพิ่มสูงขึ้น
พร้อมทางคาดการณ์ว่าการมาของรถยนต์ไฟฟ้าจะส่งผลกระทบต่อการบริโภคน้ำมันวันละ สอง ล้านบาร์เรลภายในปี สองพันห้า
และส่งผลกระทบกับราคาน้ำมันในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
ขณะที่นายสุรเดชทวีแสงสกุลประธานเจ้าที่บริหารบริษัทชอทวีระบุว่า
ไทยเองมีศักยภาพจะส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็สามารถเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดได้กับรถพลังงานทางเลือก
เนื่องจากว่าไทยนั้นเป็นฐานการผลิตรถยนต์และเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งใหญ่ในภูมิภาค
ประกอบกับรัฐบาลเองก็มีนโยบายส่งเสริมที่ชัดเจน

เช่นการวิจัยด้านเทคโนโลยียานยนต์ต้องเร่งศึกษาแล้วก็พัฒนา
ควบคู่ไปกับการกำจัดแบตเตอรี่
เพื่อทำให้กระบวนการผลิตรถไฟฟ้านั้นเป็นการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างสมบูรณ์มากขึ้นครับ